เอาล่ะแล้วนอกจากนี้เราควรจะต้องไปเที่ยวกันบ้าง
ใช่กินอิ่มแล้วนะคะก็ไปดูอะไรที่มันสวยงาม
เพลินหูเพลินตากันที่จังหวัดสตูนคุณผู้ชม
ที่นี่นะคะเขามีหินหลากสีค่ะ
ที่เชื่อได้ว่าเป็นหินในยุคโบร่ำโบราณ
แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวสวยงามมากมายนะคะ
เพราะที่นี่เนี่ยนะคะได้รับการประกาศให้เป็นแหล่งอุทยานธรณีโลก
ครอบคลุมสี่อำเภอก็คือทุ่งว่าละงูมะนังอำเภอเมือง
แล้วก็ได้รับตราสัญลักษณ์จากยูเนสโก
เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาสดร้อน

ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติ

โดยเฉพาะบริเวณเขตข้ามการเวลาเขาโต๊ะหงาย

สิ่งที่เป็นธรรมชาติอย่างเช่นหิน
ความแตกต่างของหินสองยุคก็จะเห็นได้จากรอยเลื่อนนะคะ
แล้วก็ยังมีซากดึกดำบันอยู่เดี๋ยวคุณผู้ชมจับตาดูจะเห็น
และที่สำคัญมองไปที่พื้นทรายนี่นะคะ
จะเห็นสีของหินที่มีหลากหลายสีรูปร่างต่างกันไป
ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเทาสีดำสีเหลืองสีน้ำเงิน

และเนี่ยค่ะความสวยงามแบบนี้มันเป็นความสวยงามตามธรรมชาติ
และสะพานที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเขาเรียกว่าสะพานข้ามการเวลา
เป็นจุดที่แม่หญิงกรเกตข้ามการเวลาไปในยุคสมัยอายุทยา
คุณเอาเรื่องมารวมกัน อันนั้นอาจจะข้ามแบบยุคดึกดำบรรพ์สมัยไดโนเสาร์ค่ะ

นี่ไงมันก็หลากสีแล้วก็หลายรูปทรงด้วยเหมือนกันนะคะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความงามตามธรรมชาติ
ใครที่อยากจะไปชมแบบนี้ก็สามารถไปได้นะคะ
เฉพาะช่วงเย็นของทุกวันมันก็จะมีพระอาทิตย์แบบตกลงมา
ตัดกับขอบฟ้าตัดกับท้องทะเลแล้วก็ไปเห็นหินสีสวยแบบนี้
ไปถ่ายรูปกับสะพานข้ามการเวลา

ไม่ใช่มันคนละเสียงแล้ว

กำลังอินกับบรรยากาศทะเลเลยปะโถ
มันก็จะคึกคักไปเที่ยวแบบนั้น
ก็จะได้มีสีสันก็จะได้สนุก
เราไปเที่ยวไปผ่อนคลายไปเต้นชายหาดก็ได้